คุณผู้ชมฮะสุดสัปดาห์นี้จะเดินทางไปไหน
ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะฮะเรื่องของอุบัติเหตุ
เพราะว่าข่าวแรกนี้เรามีอุบัติเหตุสองที่สองจังหวัด

ที่แรกนี้ที่เชียงใหม่นะครับก็ถือว่า
เป็นอุบัติเหตุที่ต้องเตือนกันบ่อยครั้ง
เพราะว่ารถจักรยานยนต์แอบลักลอบในการที่จะลอดอุโมง
แล้วอีกอย่างหนึ่งคือเป็นการย้อนสอนด้วย

ปรากฏว่ารถเก่งที่เขาขับมาตามทางชนเขาให้
คนขี่รถจักรยานยนต์ที่ทำผิดกฎหมายย้อนสอนแบบนี้

นี่เป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในช่วงเช้า
เมื่อที่ผ่านมานี้เองที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ก็วัยรุ่นชายขี่รถจักรยานยนต์ย้อนสอน
แล้วก็ลงอุโมงทางลอดสารเด็ก

พอโผล่ขึ้นมาจากอุโมงเท่านั้นแหละครับ
มีรถเก๋งคันหนึ่งเขาขับมาตามเส้นทางปกติพอดิบพอดี
ขับมาชนรถจักรยานยนต์คันนี้
คนขี่รถจักรยานยนต์เสียชีวิตนะครับ
หลังเกิดเหตุตำรวจสพแม่ปิงพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้าตรวจสอบ
ผู้เสียชีวิตคือนายโกดีวลีคมอายุ ยี่สิบ ปีนะครับ
สภาพศพแขนและขาทั้งสองข้างหักศีรษะกระแทกพื้นอย่างแรง
แล้วก็ผู้ตายไม่ได้สวมหมวกกันน็อกด้วยนะครับ
ส่วนรถจักรยานยนต์ของผู้ตายก็สภาพพังยับเยินทั้งคันครับ
ขณะที่รถเก๋งเนี่ยนะฮะก็บริเวณด้านหน้าของรถฝั่งคนขับพังเสียหายนะครับ
โดยเป็นรถเก๋งทะเบียนกรุงเทพมหานครนะฮะ
โดยคนขับรถเก่งให้การว่าก่อนเกิดเหตุ
ก็ขับรถมาตามเส้นทางปกติแล้วครับ แล้วก็เข้าอุโมงค์ทางรอด ค่ะ
ระหว่างที่ขับรถลงอุโมงแล้วก็กำลังจะขึ้นเนี่ยนะครับ
ปรากฏว่ามีรถจักรยานยนต์ของผู้ตายขี่ย้อนสอน

ตัวเขาเองบอกว่ามันเป็นช่วงกระทันหันให้คุณ

ขึ้นขึ้นลงทางลอดแบบนี้นะฮะก็เลยมองไม่เห็นชัดนะครับ
ก็เลยชนประสานงากับรถจักรยานยนต์อย่างจังนะครับ
ร่างของผู้ตายกระเด็นไปถึงยี่สิบเมตร
เจ้าหน้าที่กู้ภัยได้นำร่างผู้ตายส่งชนะสูตรที่โรงพยาบาล
เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แน่ชัด

กลับไปทำพิธีตามศาสนาแล้วก็ต้องเตือนกันด้วยนะฮะ

การมุดอุโมงหรือแม้แต่ทางกลับรถอุโมงกลับรถแบบนี้

รถจักรยานยนต์ขี่ย้อนสอนเหมือนกัน
และไปตัดหน้ารถบรรทุกจนถูกรถบรรทุกชนกระเด็น
ก่อนถูกรถกระบะที่วิ่งตามมาเหยียบซ้ำอีกนะฮะ
แล้วก็ลากร่างติดใต้ท้องรถกระบะไป
อุบัติเหตุนี้เกิดขึ้นบนถนนเพชรเกษม
ฝั่งขาล่องใต้นะครับช่วงทางเข้าคู่ขนาน
พื้นที่หมู่ห้าตำบลชัยเกษมอำเภอบางสะพาน

โดยคนขับรถบรรทุกก็คือนายวิเชียรจันประเทือง
ก็ให้การกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสพทงชัย

บอกว่าเขาขับรถบรรทุกมะขามมาจากจังหวัดเลย
ก็ขับมาไกลนะฮะมาส่งที่จังหวัดนครศรีธรรมราช

มีรถจักรยานยนต์ขับย้อนสอนมาประมาณ สามถึงห้า คันมาเป็นแก๊งแล้วฮะ
จู่รถจักรยานยนต์คันของนายชรินเคียนพันธ์ผู้ตายเนี่ย
ขี่ออกมาตัดหน้ารถบรรทุกของเขา
เขาเองพยายามที่จะหักหลบนะครับแต่ก็ไม่พ้น
ก็เฉียวชนรถจักรยานยนต์จนล้ม
ทำให้ผู้ตายตอนนั้นก็คือได้รับบาดเจ็บนะฮะกระแทกถนนเนี่ยนะครับ
ตกลงไปที่ถนนตรงเลนขวา
ปรากฏว่าเป็นช่วงจังหวะที่มีรถกระบะ
วิ่งตามรถบรรทุกเขามาพอดี
แล้วคงไม่ทันเห็นเหตุการณ์ฮะเบรกอะไรก็ไม่ทันแล้วนะครับ
ตามหลังมาชนซ้ำคนขี่รถจักรยานยนต์

แล้วก็ลากร่างผู้ตายติดใต้ท้องรถกระบะไปกว่า ยี่สิบ เมตรนะครับ
ก็สอดคล้องกับข้อมูลที่คนขับรถกระบะ
ก็คือนายสุวรรณม่วงภูเชียวให้การนะครับ
บอกว่าเห็นรถบรรทุกเนี่ยเฉียวชนรถจักรยานยนต์จนล้มแล้วนะฮะ
แล้วก็ตัวเขาเองนะฮะขับมาที่เลนขวาพอดิบพอดี
มาตรงเลนขวาเหมือนกัน เขาเบรกไม่ทันจริงฮะชนเข้าเต็มแรงแล้วก็ลากร่างไปยี่สิบเมตรนะครับ
เรื่องต้นตำรวจได้ตรวจสอบที่เกิดเหตุ
แล้วก็ต้องตรวจภาพจากกล้องวงจรปิดตามท้องถนนตรงนี้

แล้วก็หาสาเหตุการเสียชีวิตการขับรถโดยประมาท
แล้วก็เอาผิดทุกกรณีนะครับ
ก็เป็นอุบัติเหตุที่นำมาเตือนภัยเตือนใจกันนะฮะ